ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยอากิระนิชิโนะนะครับ

เขาบอกไว้นะครับว่าตอนนี้ครับ
ลุยศึกบอลโลกปลายปีนี้รวมถึงอาเซียนครับ
ก็อาจจะใช้ผู้เล่นหน้าใหม่เนื่องจากว่าไทยลีกไม่หยุดพักการแข่งขัน
โดยนายพาทิตสุภพงศ์ครับรักษาการเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอล
ประเทศไทยก็บอกว่านิชิโนะจะเดินทางกลับไทยโดยเร็วที่สุดทันทีที่น่านฟ้าเปิดแผนงานเบื้องต้นหลังจากที่ผ่านกระบวนการของภาครัฐนิชิโนะก็จะเดินทางไปชมการฝึกซ้อมของสโมสรต่างๆเพื่อ
หาผู้เล่นแล้วก็ดาวรุ่งที่จะใช้ในทัวร์นาเมนต์สำคัญในอนาคตอาเซียนคัพนะครับก็แข่งขัน ยี่สิบสาม พฤศจิกายนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม
ถือเป็นรายการสำคัญก็จะคัดเลือกดาวรุ่ง
ที่จะต่อยอดสู่การแข่งขันรายการนี้เนื่องจากว่า
ดาวรุ่งบางคนนั้นอาจจะได้เป็นตัวหลักให้กับต้นสังกัดในไทยลีกช่วงเวลานั้นด้วยนะครับ
คือตอนนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างลำบากเหมือนกับการกลับมาออกสตาร์
เพราะว่าทีมใหญ่หลายทีมก็กำลังขับเขี้ยวไปเล่น
ส่วนสมาคมกีฬามวยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทยจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีครับ
รวมถึงเลือกตั้งนายกสมาคมที่กำลังจะหมดวาระ
ซึ่งสโมสรสมาชิกก็มีมติให้
จากว่าไม่มีผู้ลงชิงตำแหน่งครับ
เพื่อสารต่อการบรรจุกีฬามวยไทยในโอลิปิก เกมสอง พัน ยี่สิบสี่ ที่ ฝรั่งเศสมีใครจะเสนอชื่อคนอื่นอีก
ซึ่งในฐานะประธานสหพันธ์มวยไทยสมัครเล่นอนาชาติ
ก็มีความสัมพันธ์อันดีกับสาพันธ์มวยไทยแห่งฝรั่งเศส
แล้วก็ได้ไฟเขียวจากรัฐบาลไทยแต่งตั้งคณะกรรมการส่งเสริมแผนยุทธศาสตร์มวยไทยสู่โอลิมปิก
หวังว่าจะเป็นโอกาสนะครับที่ดีให้กับมวยไทยในอนาคตครับ